มีเรื่องที่ทีมข่าวเราได้รับร้องทุกข์มาครับคุณผู้ชมฮะ
คือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งป้ากับลุงเนี่ย
ปลูกต้นกัญชาไว้หนึ่งต้นไว้รักษาโรคเขาบอกแบบนั้นนะ

จับเข้าห้องขังสุดท้ายหาเงินมาประกันตัวไม่ทันนอนคุกหนึ่งคืนครับ
และเงินที่ต้องเอาไปประกันเนี่ยคุณเป็นหมื่นนะ

คุณลุงบอกว่าจะไปหาเงินที่ไหนได้แค่ต้นเดียวคุณตำรวจช่วยหน่อย
เจ้าของต้นกัญชาก็คือลุงชูประกอบผลอายุห้าสิบห้าปี
ก็บอกว่าเนี่ยปลูกต้นกัญชาไว้ต้นหนึ่งความสูงประมาณสักห้าสิบเซน
ไว้ที่บริเวณหน้าห้องเช่าตรงข้ามอนามัยบ้านห้วยกรูดตำบลบางพระ

วันนั้นลุงไปทำงานค้าขายปรากฏว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบบุกเข้ามาถึงห้องเลยนะ
แล้วก็ยึดต้นกัญชาของกลางไปแถมจับเมียลุงไปอีก
เมียก็กำลังเลี้ยงหลานอยู่ที่ห้องจับเมียไปก่อนเลย
พาไปดำเนินคดีที่สภศรีราชานี่ต้นกัญชาต้นนี้ต้นจิ๋วเดียวครับ
หลังเมียลุงถูกจับไปลุงรีบไปโรงพักเลย
ตำรวจบอกว่าลุงไปหาเงินมาประกันตัวเมียเอานะ
ลุงก็เลยต้องพาหลานวิ่งเต้นไปหากู้เงินหาไม่ทันคุณผู้ชม
ทำให้เมียลุงต้องนอนห้องขังไปก่อนหนึ่งคืนครับ
ลุงชูบอกว่าต้นกัญชาที่ถูกจับเนี่ย
ลุงก็ซื้อมาปลูกไว้หวังจะใช้เป็นยารักษาโรค
ยังเป็นแค่ต้นเล็กเลยนะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
กลับต้องมาถูกจับแบบนี้ลำพังแค่หาเช้ากินค่ำ
ก็ลำบากลุงมากพอแล้วต้องมาหาเงินปาประกันตัวเมียของลุงอีก
ส่วนสสชนบุรีครับสสขวัญเลิศพาณิชมาส
ก็ทราบข่าวว่าลุงชูอุ้มหลานไปหากู้เงิน
ก็เลยเดินทางมาช่วยเหลือลุงตามหลักสิทธิมนุษยชน
แล้วก็มอบถุงยางชีพให้ลุงไปด้วยครับ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยก็เข้าใจว่าผิดกฎหมาย
แต่เดี๋ยวจะหาทางช่วยเพราะดูจากเจตนาไม่ได้สอบไปทางการค้า
อีกทั้งยังเป็นช่วงรอยต่อระหว่างกฎหมายเก่าและกฎหมายใหม่
ทำให้หลายคนต้องยอมรับนะคุณผู้ชม
ยังสับสนคิดว่าปลูกต้นกัญชาได้
เดี๋ยวเบื้องต้นจะขอให้ประกันตัว
คุณป้าซึ่งเป็นเมียของลุงชูเนี่ยออกมาก่อน

ลุงชูเนี่ยก็ต้องไปทำงานค้าขายหาเลี้ยงครอบครัวด้วย
พร้อมกันนี้ครับได้เสนอตำรวจให้สร้างความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติงาน

อาจจะถูกมองว่าตำรวจมาทำแบบนี้

ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวิรากูล
ก็บอกแล้วนะว่าปลดล็อกกัญชาไม่มีการเลื่อนนะครับ
แปด มิถุนายนนี้ปลดล็อกกัญชาแล้วนะ